คุณผู้ชมฮะเชื่อเรื่องของวินาทีชีวิตและปาฏิหาริย์ที่ท่านจะรอดจากอุบัติเหตุหรือไม่
นี่แหละที่จะให้ดูค่ะกระบะสองคันมาชนกันกลางแยก
แล้วก็พุ่งไปหามอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซคันนี้คุณ
ใช่ แล้วคำถามของดิฉันดิฉันอยากรู้ว่ามอเตอร์ไซคันนี้รอดไหมคะ ผู้หญิงขี่

นี่ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนนี่คือกระบะสองคันที่ชนกันนะฮะ
นี่คันสีบรอนเงินเนี่ยพุ่งมาจากสะพาน

คันสีดำมาทางตรงชนแต่คุณผู้ชมอีกคลิปหนึ่ง
เป็นจังหวะชีวิตและนาทีชีวิตที่ผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์จอดรอที่จะเข้าถนนหลัก
ไปลุ้นกันหน่อยว่าเธอรอดหรือไม่รอดนะฮะ โอ้โห นี่แหละที่บอกว่าให้ลุ้นตั้งแต่แรก
ถามว่ามอเตอร์ไซคันนี้รอดไหมกลายเป็นว่าลอดแบบผ่ากลางอะ
คุณดูสิ รถกระบะสองคันชนกันแล้วโอ้โห เออ

โอ้โหแขวนของดีอะไรแขวนพระอะไรครับเนี่ย
รอดทั้งรอเรือแล้วก็รอดทั้งลอลิงอยู่แบบนี้

คุณผู้ชมค่ะเห็นกันแบบจะเลย
ถ้าเกิดว่าคุณนะเป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้

นี่ดีนะตอนจอดเห็นตอนจอดใช่ไหม
เขาไม่ได้จอดล้ำเส้นมาถ้าเกิดล้ำเส้นมาอีกนิดนึง

โอ้โห ครับ ถ้าเกิดว่าเลยเส้นแดงนี้มา

โดนกระบะคันสีบรอนเงินแต่ถ้าจอดหลังเส้นไปไกลอีกหน่อย
โดนกระบะคันสีดำ โอ้โห ใช่ค่ะ โห
นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสายของเมื่อวานนะครับ
แล้วคลิปนี้ในกลุ่มไลน์ส่งกันเยอะมากคุณผู้ชมได้ไหมอะ

เขาจะมีการฟอร์เวิร์ดคลิปนี้แล้วก็พูดบอกว่า
นี่ผู้หญิงคนนี้นี่ เป็นที่ฮือฮาเลยอะ
ว่ารอดมาได้ยังไง ใช่เขาบอกว่าฮือฮากันทั้งตำบลนะเจ้า
เออรอดมาได้จะใดนะฮะ
เราไปคุยกับคนขับกระบะกระบะคันดำอะนะ
เขาบอกแบบนี้ว่าจริงเขาขับมาจากบ้านดอนดี
กำลังจะกลับบ้านบ้านแก้วนะ
พอมาถึงตรงนี้เขาก็ขับมาแบบช้าแล้วนะ
แล้วไม่เห็นรถจริงมันมันแบบมารู้ตัวอีกทีนึงคือ
ชนแล้วไม่เห็นรถคันสีเงินเลย
ตัวคันสีดำเนี่ยโอ้โหก็ทะลุไปที่สวนข้างทาง
นี่พี่คนนี้ส่วนรถคันสีบรอนเงินทะลุไปที่เหมือนร้านค้านะคุณ
ดูจุดที่คันสีเงินเนี่ยมันไปจอดสงบนิ่งอยู่หน่อยนะฮะ
เพราะว่ามันทะลุไปจุดนั้นจุดนั้นนะธรรมดาจะมีชาวบ้านเนี่ย
มานั่งกินกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้
พี่คนนึงคุณลุงท่านหนึ่งบอกว่าโอ้โหดี
เมื่อเช้าไม่ได้ออกมานั่งอ่านหนังสือพิมพ์
ถ้าเกิดออกมาก็เสร็จเหมือนกันตรงเนี้ย เออ เนี่ยตรงเนี้ยคุณ
นิดเดียวเองนะฮะ ใช่ค่ะอย่างที่บอกไงเห็นไหม
คือฝั่งกระบะคันดำเขาบอกเขาก็ขับมาช้าช้าแต่กระบะเอ่อสีบรอนเงินน่ะ
อย่างที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดอาจจะค่อนข้างเร็วกว่านะคะ
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ด้วยจริงจุดตรงแยกตรงนี้
เกิดอุบัติเหตุบ่อยค่ะหน่วยงานค่ะ
ชาวบ้านบอกมาแบบนี้แล้วจะมาแก้ไขได้ยังไงบ้าง
ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกนะเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นแยกวัดใจพอสมควรนะมาถึงปุ๊บ
เออวัดใจจริงคุณเขาบอกมันไม่มีสัญญาณไฟอะไรเลยนะฮะ
ดังนั้นจุดตัดตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับ
ใช่นั่นคุณเห็นป้ายไหมรถเร็วรถเสี่ยง
แต่ถ้าเกิดว่ามีแค่ป้ายแล้วไม่มีสัญญาณไฟจราจร
บางทีมันก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้แล้วดิฉันก็เชื่อแหละ
ในพื้นที่ประเทศไทยยังมีอีกหลายจุดหลายแยกเลย
ที่ไม่ได้มีสัญญาณไฟจราจรแบบนี้แล้วก็เรียกว่าแยกวัดใจนะคะ